อัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลย
ราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะ
คงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
มาใครชอบกินเห็ดมาเช็คราคากันหน่อยเร็ว
เห็ดฟางนะคะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้าสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูหกสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
และเห็ดเข็มทอง สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม